ช่วงนี้พาคุณผู้ชมดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับความเชื่อกันหน่อยนะคะ
เรื่องของสารพระภูมิที่ถูกทิ้งไว้
จำนวนมากเลยเป็น นับร้อยๆที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็เหมือนกับประชาชนที่นั่นเขาก็เลยอยากจะให้ช่วยปรับภูมิทัศน์ให้หน่อย อืม
แต่ว่าทางนายกเทศมนตรีตำบลนางลือจังหวัดชัยนาทเนี่ยเขายอมรับบอกว่าไม่กล้าจริง ๆ ที่จะสั่งลูกน้องให้ไป
ไปย้าย ไปย้ายสารพระภูมิเก่ามาที่มาทิ้งเอาไว้เนี่ยนะคะ

ใช่เป็นป่าสารพระภูมิคือมันเยอะจริง
มาทุกขนาดทั้งเป็นแบบปูนแบบไม้เป็น

คือพอคนเอามาวางหนึ่งสาร

กลายเป็นเหมือนหมู่บ้านสารพระภูมิ

ชาวบ้านเขาก็มาร้องเรียนอยากให้ปรับภูมิทัศน์นะ
แต่ว่าตัวเองก็กลัวอาถรรพ์เหมือนกัน

แต่ก็รับปากแล้วว่าเดี๋ยวประสานงานให้ละกัน

ให้วัดที่อยู่ในพื้นที่ไปช่วยขนย้ายให้หน่อย

อะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ศาลพระภูมิทั้งหมดเนี่ย

มีรูปปั้นมีพระพุทธรูปอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ

หมู่เก้าตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาธ

สารเจ้าพ่อพระขันชัยศรี

พอเรียงกันยาวเขาบอกว่ารวมแล้ว

ชาวบ้านบอกว่าช่วงเวลากลางคืน

ถ้าใครจำได้สกรูปไทยรัฐทีวีไปทำกลางคืนนี่แหละ

ชาวบ้านที่เขาต้องใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้

เหยียบมิดเลย คือกลัวไง

ขับเร็วก็เลยเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งด้วยไงคะ

ถ้าไปเอาออกเองก็กลัวอาถรรพ์

ที่นำสารพระภูมิมาทิ้งไว้ด้วยความมักง่าย

ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ามาดำเนินการ

สารพ่อปู่ที่ชาวบ้านนับถือก็พอนะคะ

เนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วคือโดนบัง

อกจากนี้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของสารพ่อปู่

มีกลุ่มชายมาบนบานสารกล่าว
แล้วไม่ได้ผลตามตั้งใจ

ปรากฏว่าชายกลุ่มนี้

นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าว่ามีนายฮ้อยเลี้ยงควาย

แล้วนายฮ้อยที่เลี้ยงควายเนี่ยเลยเขารีบมาสร้างใหม่ให้โดยด่วน รวมทั้งยังมีเรื่องของเสียงแป
กๆแว่วออกมาให้ได้ยินอยู่เสมอในช่วงกลางคืนค่ะ แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีวี่แววเลยว่าหน่วยงานไหนจะยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ เพราะว่าร้องเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วนะคะ ด้านนายพันท้ายจรูญวิทยานายกเทศมนตรีตำบลนางลือก็บอกว่า โดยส่วนตัวเนี่ยนะคะ เชื่อเรื่องศาลเจ้า
เพราะว่ามีเรื่องเล่าขานกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่กล้าจะไปสั่งการให้ลูกน้องไปจัดการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ตามคำร้องขอของชาวบ้าน
เพราะว่าก็กลัวอาถรรพ์เหมือนกัน กลัวว่าเดี๋ยวครอบครัวจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นแล้วจะทำยังไงนะคะ
แต่ก็เลยประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านแทนให้ติดต่อไปยังวัดหนองจอกแล้วก็วัดทรงเสวย
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับสารพ่อปู่ทางวัดบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปไว้ที่วัด
แต่ก็ยังติดในเรื่องของการทำพิธีขนย้ายอีก เพราะว่าศาลพระภูมิและพระพุทธรูปเหล่านี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ขนย้ายมันก็ต้องทำตามขั้นตอน แต่เขาบอกว่าเขารับปากแล้วว่าจะประสานงานให้ถึงที่สุด
ตามความประสงค์ของชาวบ้านอย่างแน่นอน และแน่นอนเรื่องของทุกชาวบ้านเดี๋ยวรถปลดทุกข์ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เดี๋ยวลงไปดูให้ว่าจะจัดการช่วยเหลือยังไงกันต่อไป
เราจะไม่ได้ไปช่วยเขาปรับภูมิทัศน์หรือเปล่า?

จริงอยากให้ชาวบ้านแถวนั้นนะรวมตัวกันซื้อกล้องวงจรปิดติดจังเลยอะ
คนล่าสุดที่เอาสารมาวางให้คนนั้นปรับเลย

ซึ่งเป็นเราเราก็ไม่กล้าเนอะแค่ขับรถผ่านก็วางเวงแล้วนะ

คือยิ่งคิดมันจะยิ่งกลัว